คุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนำเสนอข่าวไปโอ้โหเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้น
หน้าเสาทงโรงเรียนเลยค่ะตอนที่ผอเนี่ยมีการเอาอาวุธปืนออกมา
แล้วเนี่ยมันทำให้แบบบรรยากาศการเข้าแถวตอนเช้าเนี่ยแตกตื่นกันไปหมดเลย
เพราะว่าเด็กถ่ายคลิปก่อนแล้วก็หลังเหตุการณ์นี้ไว้ได้
เหตุการณ์เมื่อวานถึงแม้ว่าผอจะไม่ได้มีการยิงก็จริงแต่มันทำให้เด็กเนี่ยขวัญกระเจิงเหมือนกันนะคะ
ดังนั้นวันนี้ค่ะทางโรงเรียนเองหยุดการเรียนการสอนอีกวันนึงนะ
เดี๋ยวจะไปเปิดเลยก็คือวันจันทร์ที่แปดกุมภา
ส่วนทางด้านผอค่ะทีมข่าวพยายามติดต่อแล้วด้วย
เดี๋ยวรอฟังให้ดีนะเดี๋ยวรอฟังดิฉันเล่าว่าติดต่อได้ไหม
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่โรงเรียนมัธยมประจำอำเภอที่จังหวัดสงขลาค่ะ
แล้วผอก็มีการพูดประโยคทิ้งท้ายคลิปนี้เชื่อว่าหลายคนได้ฟังแล้วแหละ
ผอบอกว่าได้ขอโทษเขาแล้วและจะทำเรื่องนี้ให้ดังกว่าที่เขาทำ
หลังจากนั้นหันหลังกลับไปเปิดกระดุมเสื้อสูตร
แล้วก็เหมือนจะชักอาวุธปืนที่เหน็บอยู่ที่เอวออกมา

และทีนี้ สาเหตุคุณผู้ชมที่ทำให้ผอเครียดเนี่ย
เมื่อวานเราก็รายงานไปแล้วว่าน่าจะมาจากเรื่องที่
ผอมีสัมพันธ์กับนักเรียนหญิงชั้นม๓
แล้วผู้ปกครองของเด็กไปแจ้งความแล้ว
พนักงานสอบสวนก็มีการลงบันทึกประจำวัน
ทีนี้พอเรื่องมันแดงไงคุณทัศนัยคนเริ่มพูดกันเยอะขึ้น
ก็เลยอาจจะทำให้ผอเครียดและเนี่ยเสื้อสีขาวคือผอภาพเมื่อวานนะคะ
ตอนนี้ไอ้คดีเรื่องนี้ค่ะเรื่องความสัมพันธ์กับเด็กชั้นม๓
หลังจากที่แม่เด็กไปแจ้งความแล้วเนี่ยเรื่องยังอยู่ระหว่างการสอบสวนข้อได้จริงอยู่นะ
ก่อนที่เขาจะเอาปืนขึ้นมาเนี่ยเขาพูดอธิบายก่อนว่าเขาไม่ได้ทำแบบที่ถูกกล่าวหา
คือเด็กทักมาด้วยความเป็นผอเด็กทักมาปรึกษาเขาก็ให้คำปรึกษาไปตามหน้าที่
เขาจะเกษียณอยู่แล้วเขาจะทำอย่างนั้นคืออธิบายเยอะแยะมากมาย
แต่ความจริงมันยังไม่ปรากฏว่าไปมีอะไรกับเด็กนักเรียนจริงหรือเปล่า
ตามที่แม่เขาไปแจ้งความแต่พอก็พยายามอธิบายหน้าเสาทง
จนเกิดเหตุการณ์คือปลดกระดุมสูตรแล้วก็หยิบปืนขึ้นมา
ใช่ค่ะทีนี้บรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็พอเราไปดูเนี่ยปรากฏว่าวันนี้ปิดเรียนเนี่ยนะคะ
ทีนี้เราก็ไปเจอรองผู้อำนวยการโรงเรียนและรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ
คือนายบรรจบพิสุทธิพันธ์ก็บอกกับนักข่าวบอกว่า
วันนี้ต้องหยุดเรียนอีกวันหนึ่งให้เด็กและผู้ปกครอง
จะได้ผ่อนคลายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าก็ต้องยอมรับจริงว่าเหตุการณ์หน้าเสาทงเมื่อวานนี้
เป็นสิ่งที่กระทบกับความรู้สึกมาก
คุณทัศนัยจำได้ใช่ไหมตอนที่ดูคลิป
มันมีช็อตที่หลังจากที่คุณครูประกาศให้เด็กเข้าห้องเรียนแล้ว
เด็กบางคนร้องไห้ตกใจแบบทำอะไรไม่ถูกอะค่ะ
แต่ว่ารองผอก็ยืนยันนะคะว่า
เรื่องนี้ไม่กระทบกับระบบการเรียนการสอน
แล้วก็ไม่กระทบกับการสอบกลางภาค
เพราะว่าโรงเรียนเขาก็เตรียมแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ส่วนเรื่องผอทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
จะมีการดำเนินการสอบสวนข้อได้จริงตามระเบียบ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชม ทางด้าน ผอทางด้านผอของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ย
เขาก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยเหมือนกันนะ
ว่าทางตัวผอโรงเรียนมีการโทรไปปรึกษา
แล้วเหมือนกับพอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็พยายามให้สติไป
แต่ไม่คิดว่าวันรุ่งขึ้นมันจะมาเกิดเหตุการณ์หน้าเสาทง
แล้วตอนนี้ค่ะตัวผอเองก็อยู่กับครอบครัว
เพื่อให้สภาพจิตใจดีขึ้น
ทีมข่าวพยายามติดต่อโทรศัพท์ไปที่เบอร์ของผอนะ
ปรากฏว่ามีคนรับสายแต่คนรับสายเป็นผู้หญิง
แล้วก็ชี้แจงว่าตอนนี้ผอไม่สะดวกให้ข้อมูล
นักข่าวก็พยายามถามว่าตอนนี้ผออยู่ที่ อยู่ในพื้นที่หรือเปล่า
ปลายสายก็คือตัดสายไปเลยนะคะ
มาดูความคืบหน้าหน่อยค่ะทางด้านผู้กำกับสพเทพา

เขาจะต้องดำเนินการสองข้อหากับผอคนนี้
เพราะว่ามีการสอบปากคำแม่น้องผู้เสียหายไปแล้ว
แล้วก็นำหลักฐานมามอบให้กับพนักงานสอบสวนบางส่วนแล้ว
ส่วนตัวเด็กเด็กมสามผู้หญิงเนี่ยส่งไปตรวจร่างกายตั้งแต่วันแรกเลย
ส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลเทพา
แล้วก็มีการประสานทีมสหวิชาชีพให้มาร่วมกันสอบปากคำ
เพราะว่าเด็กม๓เวลาจะสอบมีตำรวจอย่างเดียวไม่ได้

ถ้าเกิดว่ามีพยานหลักฐานชัดเจนเนี่ย
จะมีการออกหมายเรียกพอให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ซึ่งคดีนี้เนี่ยทางผู้กำกับสพเทพาก็บอกนะ
ว่าจะต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเลย
ฝั่งครอบครัวของเด็กด้วยแล้วก็ทางฝั่งผอด้วย
ส่วนอีกข้อหาหนึ่ง ก็คือผิดเรื่องพกอาวุธปืนค่ะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์เมื่อวานหน้าเสาทง
ตำรวจจะเรียกคนที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบปากคำเพิ่มเติม
ก็จะเป็นครูที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็มาห้ามผอเนี่ยนะคะ

ก็จะต้องเรียกผอมาแจ้งข้อกล่าวหาด้วย
ซึ่งทั้งสองคดีตัวผอสามารถติดต่อมอบตัว
กับพนักงานสอบสอบสวนได้เพื่อที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ทีนี้เรื่องคลิปที่มีการเผยแพร่ออกมาในสื่อโซเชียล
แล้วก็มีการเชื่อมโยงกับคดีสอบถามทางฝั่งผู้เสียหายไปแล้วนะ
แล้วปรากฏว่าคือเขาก็บอกว่าไม่เคยถ่ายคลิปในลักษณะดังกล่าว
เพราะมันมีคลิปออกมาไงว่ามันเป็นคลิปผอกับเด็ก
ทีนี้ก็เลยฝากเตือนคนที่มาแชร์ต่อ
อาจจะเข้าข่ายความผิดเรื่องพรบคอมพิวเตอร์
ทีนี้ผู้เสียหายสามารถแจ้งความเอาผิดเพิ่มเติมได้ด้วย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องรอให้ทางผอออกมาชี้แจงด้วย

เดี๋ยวจะได้รายงานความคืบหน้าเรื่องนี้ต่อไปนะคะ